เอาล่ะส่วนช่วงนี้เดี๋ยวไปหาอะไรทานที่มันคลายหนาวอีกแล้ว

แต่คราวนี้เดี๋ยวจะพาไปที่ขอนแก่นนะครับ

ไปลองชิมที่ร้านนี้ร้านตุ๊กตาปลาจุ่มครับ
ขายอยู่บริเวณตำบลวังชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น

หากสอบถามคนขอนแก่นแถวนั้นแล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดี
ร้องอ๋อเลยทีเดียวว่าร้านนี้เป็นร้านดังร้านเด็ดของที่นี่เลยทีเดียวครับ
ไปชิมนี่เลยเมนูเด็ดของทางร้านก็คือเมี่ยงปลาสมุนไพรและปลาจุ่มสมุนไพรครับ
นี่ แร่เป็นชิ้นบางแบบนี้นะครับแล้วก็ วางเอาไว้ในหม้อไฟแบบนี้
จุ่มลงไปนั่นเอง คือ สำคัญมากนะ วางลงไปแล้วอย่าไปคนมัน
เพราะว่า อ๋อ ค่ะ มันจะคาว อันนี้สาระ เลย เออให้มันเดือดวางลงไปแล้วปล่อยมันเดือดเอง เออถ้าน้ำยังไม่ เดือด เนาะ
มาทานปลาจุ่มแบบนี้โอ้โหมันคลายหนาวได้เป็นอย่างดี
เขาบอกว่าที่นี่เขาปรุงกันแบบสดแล้วก็ได้รสชาติความหวานของเนื้อปลา
ที่มันสดอย่างแท้จริงเพราะว่าที่เนี่ยที่ขอนแก่นน้ำพองเนี่ยนะ
ปลาเขาสดมากเป็นปลาแม่น้ำ แร่มาเลย
ใช่แล้วล่ะครับแต่ละเมนูนะครับเขาบอกว่า
คุณยอดยุทธการจงเรืองศรีเจ้าของร้านเนี่ย
ทำอาหารออกมาเพื่อคนรักสุขภาพโดยเฉพาะแล้วก็เป็นการ
ดึงเสน่ห์ของอำเภอน้ำพองที่มีแม่น้ำพองเนี่ยเป็นสายเลือดสำคัญในการ
ประมงน้ำจืดที่กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงปลากระชังจำนวนมาก
ก็สื่อให้เห็นความเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี
ได้อย่างลงตัว จนกลายมาเป็นเมนูสุดฮิต
ที่ทุกคนนั้นต้องมาชิมแล้วนอกจากนี้ยังมีนี่ ยำยำต่างๆยำหมูยอยำหมูยำวุ้นเส้น อะไร คะ ยำเหรอ

แล้วถ้าพูดเร็วแบบนั้นจะฟังไม่ดี

นี่ครับไปกันได้ครับร้านตุ๊กตาปลาจุ่มตำบลวังชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลาสิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม

เขาก็มีเวลาได้หลับได้นอนน้องใบตองไม่ได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะไปแล้วกลัวไปไม่ถูก
หรือว่าจะโทรไปเพื่อสำรองที่นั่ง
หมายเลขโทรศัพท์นะครับขึ้นให้แล้วครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ สอง ห้า หก ห้า เจ็ด ครับ
ที่จังหวัดขอนแก่น นะน่าทาน
เรียกได้ว่าทานในช่วงหน้าหนาวนี้ได้เป็นอย่างดี
เพราะรสเผ็ดนี่มันก็ทำให้เราเกิดความอบอุ่นขึ้นได้เหมือนกัน
แล้วปลาจุ่ม อุ่นๆนะคุณแล้วไปทานกับเพื่อนอย่างเงี้ย ปลาจุ่มอย่างเดียว
ปลาฉันหายไปไหนเอาลง
คือปลาจุ่มเนี่ยจริงถ้าอยากจะทำน้ำจิ้มมันมีอยู่สองแบบ
อีกแบบหนึ่งก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วแบบอีสาน

แต่คอยหมั่นดูหน่อยมันชอบหาย

ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยมีปัญหานี้ผมจ้องแล้วก็กินตลอด